คุณผู้ชมมาดูเรื่องของตัวเลขโชคลาภกันหน่อยนะคะ
หลายคนใจจดใจจ่อเมื่อไหร่จะมาจัดให้เลยค่ะ

สวยไหม นี่คือต้นตะเคียนนะคะอายุ หนึ่งหนึ่งสอง ปี หนึ่งร้อยสิบสอง ปีค่ะ
แล้วถูกประดับตกแต่งด้วยอะไรล่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมต้นตะเคียนภายในวัดเขาชวัง
โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ

คือเจ้าอาวาสวัดเนี่ยท่านได้ให้ช่างแกะสลักต้นตะเคียน

มีคนไปประเมินตีราคาบอกว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสิบล้านบาทค่ะ
จากต้นตะเคียนต้นนี้ที่ชื่อว่าแม่ย่าพลอยจันทร์แล้วนี่นะคะ
มีอีกสองต้นเป็นตะเคียนพี่น้องชื่อว่าแม่ศรีจันทร์แล้วก็แม่นวลจันทร์
ต้นนี้ก็ถูกแกะสลักให้เป็นรูปพุทธประวัติเหมือนกันนะคะ
แต่ไม่ได้มีการตกแต่งด้วยเพชรพลอยทั้งวันเห็นไหมคะชาวบ้านแวะเวียนไปไม่ขาดสายแบบนี้
แม้ว่าจะเป็นช่วงโควิดก็ตามแต่ก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ
พร้อมกับไปขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนแล้วก็มีการล้วงไข่ด้วยไปดูกันหน่อยนะคะ
ยังพูดไม่ทันขัดคำนี่แหละค่ะไข่ที่ล้วงได้เป็นเลขประมาณนี้
อะไรอะเก้าหมดเลยเหรอ ฮะ ก๊อฟ อ้าวเหรอเหรอเหรอ อืม มีหกด้วยดินี่ นะครับ
แต่ถ้าใครเนี่ยอยากได้ผ้ายันไว้บูชานะครับเพื่อหนุนดวงเสริมดวงชะตาก็แวะไปที่นี่ครับ
วัดขุมข้าวอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะฮะ
วัดแห่งนี้เนี่ยมีหลวงพ่อรูปหนึ่งครับนะฮะหลวงพี่นะฮะชื่อว่าหลวงพี่เมฆ
หรือว่าพระครูวินัยทรกมลเมษกะตะปุญโญนะฮะรองเจ้าอาวาส
ซึ่งสามารถเขียนลายในพยันเป็นเอกลักษณ์ได้อย่างสวยงามแบบนี้แหละครับ
ไม่เหมือนใครจนเรียกได้ว่าเป็นผ้ายันที่สวยงามที่สุดเลยในจังหวัด
หลวงพี่เบ้บอกว่าจะใช้จินตนาการในการเขียนผ้ายันแตกต่างกันไป
แต่ละผืนจะไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ดวงของบุคคล
จะนำวันเดือนปีเกิดมาลงอัคระผสมผสานกัน
ซึ่งต้องใช้เวลาในการเขียนด้วยมือ สามถึงสี่ วัน
แล้วก็นำปัจจัยเนี่ยที่ญาติโยมถวายเนี่ยไปบูรณะซ่อมแซมวัดต่อไปนะครับ
ส่วนสิ่งที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้นะครับ
วางเรียงรายแบบนี้คือเครื่องรางครับที่เป็นที่นิยมของนักเสี่ยงโชค
เรียกกันว่าว่านจักรจันทร์หรือว่าว่านต่อเงินต่อทอง
ชาวบ้านนำมาถวายครูบาโชคชัยท่านเจ้าอาวาสวัดน้ำดิบครับ
เพื่อให้ท่านเจ้าอาวาสนะครับทำพิธีปลูกเสกเพิ่มความเข้มขลัง
ชาวบ้านเชื่อกันว่าหากนำว่านจักรจันทร์ไปบูชานะครับ
ก็จะให้พุทธคุณด้านโชคลาภค้าขายร่ำรวยเจรจาสิ่งใด
แล้วก็จะสำเร็จสมหวังหน้าที่การงานก็จะเจริญก้าวหน้านะครับ
หลายคนมักจะเข้าใจว่าว่านจักรจันทร์คือว่าน
ต่อเงินต่อทอง เป็นว่าน กึ่งพืชกึ่งสัตว์ประเภทเดียวกับพวกมักกะลีผล
นะฮะแต่จริงแล้วเนี่ยมันคือซากของจักรจันทร์ที่ตายครับ
ใช่จากการติดเชื้อราในขณะที่เป็นตัวอ่อน
ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านนะครับ
ค่ะปิดท้ายไปดูกันหน่อยนะคะ
สำหรับบรรยากาศที่วัดหนองขานางอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ

ชาวบ้านไม่กี่คนเท่านั้นนะคะที่ทยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบ
จากนี่รูปหล่อไอ้ไข่พร้อมกับจุดทูปเสียงทายเพื่อขอเลขเด็ดกันด้วย
แล้วคุณผู้ชมโฟกัสดีนะที่นี่เขาใช้วิธีสองวิธีในการขอเลข
แล้วปรากฏว่าสองวิธีได้เลขตรงกันนะก๊อฟ
ยังไงฮะมีชาวบ้านดวงดีนะคะสมปรารถนาไปแล้วหลายงวด
ชาวบ้านยังมีวิธีขอเลขเด็ดด้วยการล้วงไข่หรือเขย่าไข่ในโอ่งหินด้วยนะคะ

งวดนี้มีชาวบ้านได้เลขเด็ดไปสองตัวจะเป็นเลขอะไร
นี่ค่ะยังพูดไม่ทันขัดคำก๊อฟดูไว้นะแล้วก็จำไว้ อ่า
อีกคนหนึ่งเป็นชาวบ้านจุดทูปเสียงท้ายปรากฏว่า

ล้วงไข่ได้เลขนี้จุดทูปเสียงทายก็ได้เลขคล้ายกันเลยนะคะ
ตกใจเลยทีนี้ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
มีพระลูกวัดเขาฝันเห็นไอ้ไข่มาบอกว่าอยากได้หุ่นยนต์
ชาวบ้านเอาล่ะก็เลยตั้งจิตอธิษฐานเลย
ไข่เอ้ยถ้าเกิดว่าอยากได้หุ่นยนต์จริงก็ขอให้ได้

ถ้าเกิดได้แล้วเดี๋ยวจะเอาหุ่นยนต์กลับมาแก้บนให้จ้ะ